นครปฐมอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะชาวบ้านที่นั่น ตอนนี้เจอมวลน้ำทะลักจากแม่น้ำท่าจีนหลายพื้นที่เลยคุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่กล้องวงจรปิดได้บันทึกเอาไว้นะคะเป็นวินาทีที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอากระสอบทรายมาสร้างเป็นเขื่อนกั้นไว้เออฮะ
ไม่ใช่เตี้ยๆนะคะเป็นเมตรเหมือนกันแต่ว่าถูกแรงดันของน้ำอะค่ะทำให้เขื่อนกระสอบทรายของเขาเนี่ยพังทลายลงมาค่ะ
เนี่ยค่ะพอมันพังลงมาแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะบ้านที่อยู่หลังเขื่อนเนี่ยก็รับน้ำไปเต็มๆเลยนะคะ
ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าระดับน้ำก็สูงแรงดันก็เยอะ
ทำให้กระสอบทรายที่คาดกั้นเป็นเขื่อนสูงประมาณเมตรกว่าเนี่ย
มันถล่มลงมาแบบนี้ค่ะกั้นไม่อยู่
เหมือนเขื่อนแตกยังไงอย่างนั้นเลย

แต่ว่ามวลน้ำที่มาแล้วก็กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
มันพัดพาทุกอย่างไหลเข้ามาในบ้าน
ได้รับความเสียหายทั้งหมดเห็นไหมคะแป๊บเดียวระดับน้ำเป็นระดับเดียวกันหมดเลยใช่
ครับ โอ้โฮ ไวจริงๆ นะคะ โอ้โหเสียหายมากจริง

สถานการณ์หลายพื้นที่ในนครปฐม
มวลน้ำในแม่น้ำท่าจีนก็ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนค่ะ
คนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะคะก็เดือดร้อนกันทั่ว
อำเภอนะคะบางเลนนครชัยศรีแล้วก็สามพรานค่ะ
ตลาดสามพานเนี่ยหนักเลยเพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน
น้ำท่วมห้าสิบเซนนะคะ
ถึงแม้จะมีแนวกั้นกระสอบทรายแล้วก็ตามแต่ก็กั้นไว้ไม่ได้
บางร้านเนี่ยโอ้โหเก็บของ
คือเก็บของได้ก็เก็บเก็บ ไม่ทันน้ำก็ท่วมนะคะครับ
แต่ที่แน่คือตอนนี้ค้าขายไม่ได้ต้องปิดทุกร้าน
เพราะถึงเปิดก็ไม่มีคนเดินน้ำท่วมไม่มีใครมานะคะ
นอกจากเมื่อวาน เอ่อ นอกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมแล้ว
เมื่อวานใครที่ไปที่เส้นบรมราชชนนี
สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนทั้งสองฝั่ง

นี่ทั้งขาไปขากลับเลยนะคะน้ำท่วมขังสูง
ก็ทำให้อย่างท่านนี้ที่โพสต์เนี่ยติดห้าชั่วโมง
จะเป็นลมเจอกันแบบนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
ใครที่ผ่านเส้นนี้ยิ่งหลายคนที่ขับรถคันเล็ก
รถทรงเตี้ยผ่านเส้นนี้เนี่ยเสียกันหลายคันเลยค่ะ
น้ำเข้ารถต้องรีบเอาขึ้นไปจอดบนสะพานค่ะ
ยาวเลยครับ รถเล็กครับอย่าเสี่ยง

นับดูเนี่ยเป็นสิบคันนะคะ
ฝ่าน้ำท่วมไปแล้วก็มาจอดเสียอยู่กลางทาง
เพราะว่ารถเล็กไงฮะมันไม่ได้ยกสูงมาก
ก็ฝ่าไปไม่ได้เพราะว่าน้ำเนี่ยเกือบห้าสิบเซนนะคะ
ล่าสุดตรงจุดนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในบางจุดนะคะ
การจราจรก็ติดขัดเล็กน้อยแต่น่าจะดีกว่าเมื่อวานหน่อย
เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านเส้นทางที่อยู่ บริเวณแม่น้ำท่าจีน
ก็ติดตามการอัปเดตสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะคะ
จะได้ไม่ไปเจอน้ำกลางทางนะคะ